คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการชนะสูตรเนี่ย
แน่นอนนักข่าวก็จะต้องไปถามข้อมูลจากคุณหญิงหมอพรทิพย์

เพราะเป็นอดีตผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ทำคดีใหญ่มาหลายเรื่องหลายครั้งหลายคดีเลยนะคะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมาพูดถึงกรณีของน้องเมย์แบบนี้ค่ะว่า
ไม่ได้ติดใจในขั้นตอนการผ่าพิสูจน์ของหมอ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนผิดพลาด
ระหว่างหมอที่พาพิสูจน์กับทางครอบครัวของน้องเมย์

ดังนั้นตอนนี้เนี่ยทางหมอที่ผ่าพิสูจน์ควรที่จะออกมาชี้แจง
ให้สังคมหายคล่องใจ

อยากให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ก่อนจะนำอวัยวะของใครไปชันสูตรไปตรวจเนี่ย

ควรจะบอกให้กับครอบครัวเขาได้รับทราบ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิก
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

กรณีน้องเมย์เป็นการเสียชีวิตแบบผิดปกติ
เพราะว่าเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหัน

คือนำอวัยวะไปแช่ฟอร์มาลีน

โดยไม่ต้องแจ้งญาติถึงขั้นตอนต่าง

นี่คือยืนยันตรงกับทางพระมงกุฎเกล้าว่าไม่ต้องแจ้ง
ขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ตามหลักแล้วคุณหญิงหมอบอกแบบนี้
และแบบนิติเวทด้วยนะคะ

นิติเวศคือการผ่าตัดทั่วร่าง

โดยจะแจ้งญาติด้วยวาจาค่ะ
เพราะถือเป็นวัตถุพยาน

ก็จะต้องนำชิ้นส่วนคืนใส่ร่างกาย

แต่กรณีน้องเมย์ไม่ได้ใส่คืน

คือคุณหมอพรทิพย์บอกว่าต้องทำสองแบบควบคู่กันไป
แต่กระบวนการที่มีการผ่าพิสูจน์เนี่ย

ไม่ได้มีการผ่าทั่วร่าง
เพราะฉะนั้นร่างที่ญาติรับไป

ถ้าญาติไม่เอาไปให้แพทย์ตรวจพิสูจน์อีกครั้ง

คุณหมอพรทิพย์ไม่ได้ติดใจในขั้นตอนการผ่าพิสูจน์นะคะ
แต่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตมากกว่า
ผ่าสะโพก ถ้าเป็นในมุมหมอครับจะเอาอวัยวะส่วนไหนไปตรวจถึงเราจะรู้

ว่าต้องตรวจภายนอกก่อนหมายความ

อะไรประมาณนี้ซึ่งทุกคนเนี่ยมันจะต้องนึกถึงสิทธิ์ของคนตาย เราก็ต้องระวังเรื่องนี้เป็นเป็นลักษณะทั่วไป จากนั้นถึงจะตรวจภายในโดยสมบูรณ์ แล้วก็ตรวจ โดยละเอียดแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อ ถ้าเราคิดว่า
เราตัดด้วยด้วยตาเปล่า แล้วเราหยิบชิ้นมาพอเนี่ยหมอก็จะกลืนทุกอย่างไปในอวัยวะทั้งหมด
คือตอนนี้เนี่ยคุณหมอพรทิพย์เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวในการปฏิรูปนิติวิทยาศาสตร์ตามรัฐธรรมนูล
เดี๋ยวจะเสนอสิทธิในการรับรู้ของญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นไปตามหลักขององค์การสหประชาชาติอยากจะให้เอาหลักนี้มาใช้ในประเทศไทยด้วย
นะคะ นางอังคณานิรภัยจิตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจ
ทางหมอออกมายืนยันว่าสามารถนำอวัยวะภายในของน้องเมย์ออกไปชนะสูตรได้
ทั้งที่ควรได้รับการเซ็นยินยอมจากผู้ปกครองหรือญาติก่อน
ส่วนที่ทหารอ้างเรื่องทำรงวินัยเป็นเรื่องปกติที่จะฝึกความอดทนของนักเรียนใหม่
คุณอังคณาเนี่ยก็มองว่าถ้ารัฐบาลประกาศนำเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นวาระแห่งชาติ
ก็ควรจะปฏิรูปหน่อยไหมเรื่องของระบบการทำรงวินัยทหารเนี่ยค่ะ
ควรจะปฏิรูปหน่อยเพราะว่าเป็นการทรมานด้านร่างกายและจิตใจ
มันเป็นการบังคับขู่เข็นซึ่งถ้าครอบครัวของน้องเมย์ต้องการเข้ามาเรียกร้องความเป็นธรรม
คุณอังคณาบอกว่าพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพร้อมที่จะเข้าไปช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีค่ะ
คือวันนี้ตอนที่ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยญาติก็ได้ถามทางศูนย์พยาธิวิทยานะ ว่าถ้าเขาไม่ทราบว่าข้างในไม่มีอวัยวะข้างในแล้วเนี่ย แล้วก็เผาศพลูกชายเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้อวัยวะที่เอาไปเนี่ย เออ จะทำยังไงต่อ ค่ะ อืมจะได้คืนไหม เขาจะรู้ ไหม
พลตรีธาราภูลประชาผู้อำนวยการพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าบอกว่า
ตามปกติแล้ว การเก็บชิ้นส่วนอวัยวะไปตรวจพิสูจน์ทางสถาบันจะไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้บอกว่าจะไม่คืนนะจะไม่ทิ้งแต่จะนำไปทำบุญกุศลสวดอภิษฐรรมปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
แล้วแต่จำนวนอวัยวะเพื่ออุทิศส่วนกุศล

ใช่ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็ต้องรอการชนะสูตรอีกครั้งนะคะ
คาดว่าสามสิบพฤศจิกายนจะรู้ผลการชนะสูตรรอบสองนะคะ
นั่นคือเรื่องของการชนะสูตรศพของนักเรียนเตรียมทหารที่เสียชีวิตนะครับ